เรามาดูเรื่องของสถานการณ์ไฟป่าในช่วงของภัยแล้งกันบ้างนะครับ
ใช่ค่ะมีการเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง
และช่วงนี้นะคะที่เชียงใหม่เชียงรายจังหวัดภาคเหนือก็ได้รับผลกระทบเรื่องฝุ่นควันกันด้วย
แต่ว่าสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ครั้งนี้คือมีมือมืด
หรือว่าคนร้ายไปลักลอบจุดไฟเผานะคุณผู้ชม
เหตุสลดนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายคือมีผู้เสียชีวิต
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปควบคุมไฟป่าภูพิง
ร่วมกับชาวบ้านและจิตอาสาหมู่บ้านดอยสุเทพตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ก็พากันเดินลุยเท้านะคะเดินลุยป่าเดินเท้านี่แหละ
เข้าไปนะคะจากโค้งขุนกันลึกเข้าไปในป่าสามกิโลเมตร
ถึงจุดที่เกิดไฟป่าแล้วก็มีการถ่ายภาพนะคะ
พบว่าจากภาพถ่ายมีไฟป่าอยู่ทั้งหมดจุดนี้
สี่จุดเกิดขึ้นพร้อมๆกัน นายคมสันสุวรรณนำพารอง
ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าได้ขอสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์
ทิ้งน้ำดับเพลิงสลับขึ้นบินดับเพลิงหลายสิบเที่ยว
แล้วก็ประสานการปฏิบัติงานร่วมกับภาคพื้นดิน
ให้จัดกำลังเข้าไปสนับสนุนการดับไฟป่าทั้งสี่จุดเป็นที่เรียบร้อย
ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงจึงดับไฟได้
จากนั้นก็จัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังไฟป่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ขณะที่โลกโซเชียลก็มีการแชร์ภาพไฟป่าที่เชียงใหม่
แล้วก็เรียกร้องให้หน่วยงานเข้าไปช่วยเหลืออย่างจริงจัง
เพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยเกิดไฟป่ามานานหลายวันเนี่ย
ค่าฝุ่นละอองที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนานกว่าหนึ่งสัปดาห์ติดกันเลย
นี่ล่าสุดดิฉันดูใน แอร์วิชวลค่ะณตอนนี้เลยเนี่ยนะคุณผู้ชม
มันเกินจากห้าสิบที่เป็นค่ามาตรฐานมาจนตอนนี้กลายเป็นสีม่วงแล้วไม่ใช่สีแดง
จริงเรื่องนี้คือเรื่องใหญ่นะแต่ว่าพอเราเจอข่าวโควิด
มันก็เลยแบบมากลบเรื่องนี้ไปหมดเลย ครับ ส่วนที่เชียงรายนะฮะเกิดเหตุไฟไหม้ป่า
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยเป็นพ่อเท่าจิตอาสาที่ไปร่วมดับไฟป่า
ก็ถูกไฟคลอกดับนะฮะโดยทางด้านของสภ.แม่ฟ้าหลวงได้รับแจ้ง
มีเหตุคนถูกไฟไหม้เสียชีวิตในป่าบริเวณบ้านสามเต้า
หมู่สิบสาม ตำบลเทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวงที่เกิดเหตุนะครับ
ก็อยู่กลางป่าห่างจากหมู่บ้านสามเต้าประมาณหนึ่งร้อยเมตร
พบศพนายเงินนายี่อายุ หกสิบสี่ ปี ถูกไฟคลอกจนเสียชีวิตนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นภูเขาสูงชันแล้วก็มีต้นไม้สภาพที่แห้ง
ถูกเผาปกคลุมไปทั่วบริเวณเลยที่สรรเขาเล็กพบศพชายหนึ่งคน
สภาพเพิ่งถูกไฟคลอกเสียชีวิตนะครับก็จริงแล้วนะฮะ
เท่าคนนี้ถือว่าเป็นจิตอาสานะเป็นจิตอาสาชุดดับไฟป่าของหมู่บ้าน
ซึ่งนายธนโชธนบูลตระกูลโชธผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามก็เปิดเผยบอกว่า
ตอนที่เกิดไฟป่าท้ายหมู่บ้านก็เลยรวมตัวกันตั้งชุดดับไฟป่า
แบ่งออกเป็นสองชุดเข้าล้อมภูเขาที่ไฟกำลังลุกไหม้อยู่
จนสามารถดับไฟป่าได้ต่อมาชาวบ้านได้ร่วมกัน
ขึ้นไปตรวจพื้นที่อีกครั้งเพราะว่ากลัวว่าไฟมันจะโหมลุกไหม้ขึ้นมาอีกครั้งนะครับ
แต่ก็ไปพบศพนายเงินที่ถูกไฟคลอกนอนเสียชีวิตกลางกองไฟแล้วนะฮะ
คือนายเงินเป็นชาวบ้านชุดดับไฟป่าในครั้งนี้
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นก็สันนิษฐานว่าขณะที่กำลังช่วยกันดับไฟป่า
กระแสลมตีกลับทำให้เปลวไฟลุกไหม้ไปยังบริเวณที่นายเงินอยู่
ชาวบ้านได้ยินเสียงตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือแต่เนื่องจากไฟมันลุกไหม้หนัก
กว่าจะดับไฟได้แล้วก็ไฟมันไปถึงร่างของนายเงิน
แล้วก็ตอนชาวบ้านไปพบก็พบว่านายเงินเสียชีวิตแล้วนะครับ